จนรู้แล้วเราว่าข้างหน้าเนี่ยมันมืด
เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นจักรยาน

เขาก็เลยซัดจักรยานตรงนั้นไป
แต่เขาบอกว่าในระยะที่ผมซัดไปอะ
ผมรู้เลยว่าผมเหยียบร่างคน
เขาบอกในขณะที่มองร่างตรงนั้น
เขาเห็นหมดเลยนะพี่แจ๊คว่าศีรษะเป็นยังไง
ผิวน่าจะออกเหลืองหรือยังไง
เขาบอกว่ารถที่กำลังผ่านไปเหยียบร่างคนนั้น

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลไปพร้อมกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้ครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย
สำหรับท่านไหนที่มีเรื่องหลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องหลอนจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
ค่ำคืนก่อนเทศกาลแห่งความสุข
บรรยากาศภายในรายการมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งแบบนี้
แต่ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้
รับรองว่าน่ากลัวไม่แพ้กับค่ำคืนอื่นครับ

เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนั้นเธอคนนี้มาเล่าเรื่องโลกมนุษย์คลึกคลื้น
กว่าโลกของวิญญาณจะเป็นใครไปไม่ได้
เรื่องราวของคุณเตยจะมาอัปเดต
หลังจากเหตุการณ์ที่มาเล่าในวันนั้น
และรวมไปถึงเหตุการณ์ต่อเนื่องด้วย

และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
อย่างที่ได้แจ้งคุณผู้ชมไปนะครับว่า
เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า

ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยอยู่กับใคร

เคยมาเล่าเรื่องของโลกมนุษย์คลึกคลื
กว่าโลกของวิญญาณคุณเตยแฝดพี่ฮะ

เป็น ลุคแนวแปลก ตาเลย ค่ะ แนว

ครับก่อนที่เราจะมาคุยกับเรื่องของเราในวันนี้
ขอย้อนเหตุการณ์กลับวันนั้น
ประมาณสักเดือนเมษายน
เตยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
แล้วเตยก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโลกมนุษย์คลึกคลื้น

ที่ตอนนั้นดูเหมือนว่าเขามีอาการที่เหมือนเกี้ยวกราด

ถ้าเกิดหลังจากวันนั้นแล้วจนมา

เราเริ่มมีข้อแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่

งั้นเราก็ต้องช่วยกันในการดำเนินชีวิตบางสิ่งบางอย่าง

ถ้าอยากอยู่ร่วมกันโดยที่แบบเป็นพี่น้องแบบมิตรภาพ

ร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ครอบครัว
งั้นก็ต้องช่วยในการดำเนินชีวิต

ให้เขาได้มีที่อยู่
ใช่ใช่แล้วแค่เชื่อว่าเหมือนกับว่า
เออน้องให้ยื่นข้อเสนอนี้มา

ที่เขาเคยพูดกับเราจริงก็ได้

แต่ก็ไม่คิดว่าไอ้คำพูดส่งไป
มันมีผลถึงปัจจุบันทุกวันนี้
หมายถึงว่ามันมีผลตั้งแต่วันนั้น

หลังจากที่ ออกรายการไปอะค่ะ
พอหลังสิ้นเดือนเมษาไปเสร็จปุ๊บ
มีผลจนถึงทุกวันนี้เริ่มมาเรื่อย

ไม่รู้นะว่าผลดีหรือว่าผลร้าย
เพราะวันนั้นจำได้ที่ตัวของตองเขา

นี่คือที่มาของเหตุการณ์ที่จะมาคุยกันในวันนี้ ค่ะ

ก็หลังจากที่เราพูดลอยๆจาก
กับพี่ตองไป ตรงนั้นแล้วคราวนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวโยงโดยที่
ทางบ้านที่เตยเคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าจากแฝดพี่อะค่ะที่ว่าคุณย่าเนี่ย
แม่ของพ่อเตยเนี่ยคือเขาอะมีทางวิชาอาคมเกี่ยวกับพวกไสยเวท
อย่างนี้มาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นตระกูลมาเรื่อยสืบทอดมาอย่างนี้ค่ะ
คราวนี้เราไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเข้ามาเกี่ยวยงคือพี่ตองเป็นคนนำเข้ามา
ร่วมด้วย อืมก็คือวันนั้นนะคะจำได้แม่นเลยว่า อืม
เป็นวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคือวันเข้าพรรษาอืมตัวของเตยเองเนี่ย
เราอยากจะเข้าไปไหว้บรรพบุรุษและย่าอยู่แล้ว อืม
ซึ่งก่อนอันนี้รู้ตัวเองว่าเราเริ่มผิดปกติโดยที่ว่าเราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างชัดเจนขึ้น
แล้วปากก็ได้พูดเอ่ยทักบางสิ่งที่มันไม่น่าที่จะทักเขาอะค่ะ
บางบางอย่างเราทักไปเสร็จปุ๊บผ่านไปเจ็ดวันสิบสี่วันมันเกิดเหตุการณ์จริงกับคนคนนั้น ครับ
ตัวเราเองเริ่มแย่ลงเรื่อยคราวนี้ก็เลยพยายามไปหาย่าบ่อย
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบห้าค่ะอย่างที่เตยบอกว่าเราก็เลยเข้าไปไหว้ย่าไหว้ปูไหว้บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ย ครับ
วันนั้นเดินขึ้นไปถึงขั้นบันไดที่สามเพราะบ้านย่าหนูเขาจะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวที่ที่ยกสูงอะค่ะ พ ครับ
เราเข้าไปเสร็จปุ๊บ แกเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดกับเราคำแรกว่าหนีไม่พ้นหรอก เขาพูดเขาพูดว่าหนีไม่พ้นหรอก อืม
แล้วเขาก็เคี้ยวหมากแล้วก็บ้วนน้ำหมากใส่มืออืม
เขาก็กำเอาไว้แต่ตัวของเตยเองก็คือไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
เราก็เลยคานเข้าไปหาเขาว่าย่าเนี่ยเตรียมของมาไหว้ปู่ไหว้คุณย่า

พอดีว่าเตยจะมีเรื่องคุยด้วยเพราะเราเริ่มรู้สึกว่า
ทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตมันเริ่มไม่โอเคแล้ว
ทั้งที่พ่อกับแม่เราพี่ตองไม่เคยไปกวนแหละ
แต่มันเริ่มมาสวยที่เราว่าเราเริ่มรู้สึกพิลึกกับตัวเองบางอย่าง
ก็เลยคุยกับย่ายังไม่ทันพูดอะค่ะ
หมากที่เขาบ้วนใส่มือเขาก็ป้ายที่หน้าผากเรา
หนูก็เลยเริ่มตกใจว่าป้ายทำไมมันคืออะไร
โดนของเหรอหรือว่าเราไปทักคนอื่นมั่วซั่ว
แล้วคือย่าเห็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะครับ
เขาก็พูดกับหนูมาว่า ไปพูดอะไรกับบัวตองไว้
สิ่งที่พูดไว้ทำให้ได้นะมันจะติดตัวไปตลอดชีวิต
เราก็เริ่มกลัวว่าแล้วเราพูดอะไรไป
เพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปเราพูดลอยอยู่แล้ว

มันมีเสียงที่พี่บัวตองพูดขึ้นมาว่า
มึงเป็นคนบอกกับกูเองว่ามึงจะทำให้กูมีตัวตน
และให้กูอยู่ร่วมกับมึงด้วยอุดมสมบูรณ์
คำนี้ค่ะมันเข้ามาเสร็จปุ๊บหนูก็เลยมองหน้าย่า
ย่าบอกได้ยินแล้วใช่ไหมหนูบอกย่าได้ยินด้วยเหรอ
เขาบอกว่าได้ยินได้ยินก่อนที่มึงจะมาหากูวันนี้อีก

เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไปทักอะไรใครไว้บ้างหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าทักยอมรับว่าทัก
เพราะบางสิ่งเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนเราคนนึงอะค่ะพี่แจ๊ค เขา ครับ
เขานั่งอยู่ข้างหน้าเขาก็พูดอะไรของเขานี่แหละ
แล้วเราดันไปเห็นภาพเขาบางสิ่งบางอย่าง

แล้วก็เผลอพูดออกไปเลยว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ

เตือนเขานั่นแหละค่ะโดยที่คือจริงแล้วมันผิดมาก

ใช่แล้วอยู่คือนั่นแหละเราอะพูดโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราเราพูดทำไม
มันเข้าตัวเราเต็มจนย่าบอกว่ามันจะกินมึงขึ้นเรื่อยนะ
ถ้ามึงไม่ยอมไม่ยอมให้ตองเนี่ยเข้ามาช่วยอะไรแบบนี้
หนูมองว่ามันไร้สาระหนูมองว่าย่ารักพี่ตองอยู่แล้ว
พอย่าเนี่ยเขาทางด้านสายพวกวิชาคมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
เขามักจะให้เราเนี่ยคอยประโลมพี่สาวเราว่าอย่างน้อยเขาเป็นวิญญาณอะไรแบบนี้
แต่ตัวหนูเองหนูจะคัดค้านตลอด ก็ไม่เชื่อ
ไหว้อะไรปู่เสร็จย่าเสร็จเขาก็ขำนะคะย่าเขาก็ขำ
แต่ขำในความรู้สึกหนูย่าขำเหมือนมีเลสนัยอะไรบางอย่าง
ก็เลยโทรหาพ่อวันนั้นว่าพ่อวันนี้แปลกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่มาหาย่าแล้ว
ก็เลยบอกตัวเองในใจว่าจะไม่มาหาย่าสักพักหนึ่งเลย
ไม่มาแล้วกลัวไร้สาระมากอะไรแบบนี้
ขึ้นรถกลับไปบ้าน ก่อนหน้านี้หนูเคยคิดว่าตัวหนูเองอะเล่นๆนะพี่แจ๊ค
อยากไลฟ์สดในการเปิดดวงเพื่อนมนุษย์
พอรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเห็นแล้วเราเหมือนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้อะไรอย่างเงี้ย

แต่วันนี้มาก็เลยคุยกับแฟนว่าเธอฉันอยากเปิดไลฟ์สดอะ
เปิดดวงไปเลยเปิดดวงเพื่อนมนุษย์ไปเลย
บัวตองมันอยากได้เพราะว่าฉันบอกว่าถ้าเกิดบัวตองให้ฉันอย่างเงี้ย
ฉันก็จะให้มันฉันก็จะช่วยมันถ้ามันถ้ามันทำได้จริง
คือหนูพูดกับเขาไงว่าถ้าเกิดคุณทำได้จริงฉันจะยอม
คือวันนั้นอะพี่แจ๊คคือมันเข้าพรรษาอะถ้าสำหรับเราอย่างเงี้ย

ตอนนั้นมีคนดูประมาณร้อยกว่าคนสำหรับสำหรับที่หนูก็คือเยอะนะเยอะ

หนูก็เลยไม่คิดว่ามันจริงเหรอวะที่เตือนไปในสองชั่วโมงในการไลฟ์สดของเรา

พอคราวนี้ มันเริ่มเข้ามาเรื่อยจน

จนพอมาปัจจุบันนะตอนเนี้ย
คือคนเข้ามาดูส่วนตัวกับหนูอะเยอะมาก

เหมือนเป็นการแก้ให้เขาอย่างนี้เหรอ?

มากเยอะจนเราตั้งตัวไม่ทัน
แล้วหนูเริ่มกลับมาบอกตัวเองว่า
มันใช่จริงเหรอวะมันจริงเหรอวะ
จนเราไม่เคยเชื่อตัวเองเลยว่า
ทางต้นตระกูลเราหรืออะไรแบบนี้มันมีแบบนี้จริง
รวมถึงตองด้วยครับแล้วในแต่ละรอบอะค่ะ
ที่แต่ละเดือนจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยพี่แจ๊คเชื่อไหมว่า
ใช้ชีวิตโดยที่แบบตัวของเราเองยิ่งสัมผัสวิญญาณ
หรือเราไปล้ำเส้นอะไรกับพวกบุคคลทั่วไปอย่างนี้ค่ะ

แย่โดยที่หนูโดนของเข้าตัวเอง

ก็คือจากที่เราเคยเช็คดวงแล้วเปิดดวงลูกดวงอะนะคะ
แต่ละคนที่เขาเข้ามาหาเราซึ่งแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ว่าแต่ละคนชีวิตเขาเนี่ยมันติดขัดอะไรมากมาย
แต่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาหาเราคือมนต์ดำล้วนเลย
แล้วคือมนต์ดำตรงนั้นอย่าลืมว่าตัวหนูเองอะ
คึกคืนแค่สนุกเฉยเอาแค่สนุกคือท้าทายพี่สาวตัวเองนั่นแหละว่า
มึงมีอยู่จริงเหรอมึงทำให้กูเห็นดิว่ากูว่ามึงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้
อย่างที่ย่าเคยบอกว่าเราไปลั่นวาจาอะไรกับเขาแล้วเขาจะทำได้
หนูไม่มีวิชาอะไรเลยจนกระทั่งของเข้าตัวเราเอง

ใช่มัดรวมเข้าหนูคนเดียว
ซึ่งในคืนคืนประมาณเดือนสิงหา
เราเริ่มแปลกๆกับตัวเองที่ว่าทำไมถึงมีบุคคลที่เป็นผู้ชายนับสิบ
อยู่ตรงหน้าบ้านเราเยอะจังเฉพาะวันโกนวันพระ
ผุดขึ้นมาเรื่อยผุดขึ้นมาเรื่อยทั้งเพศหญิงเพศชายทั้งเด็กทั้งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ครับ
คุยกับตองได้แต่หัวเราะ
ซึ่งในความรู้สึกหนูอะหลอนมาก ทำไมจะต้องมานั่งสะแยะยิ้มปากฉีกถึงหูแล้วก็คือ ขำเป็นช่วงเวลาตีสองเก้านาทีตลอดตรงมุมบันได อืม อืม ครับ
เราพยายามที่จะเจรจาเขาว่าพอได้แล้วไหมเรารู้สึกเหนื่อยและรับไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่ทำ อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่มึงยังไม่เปิดให้กูได้เข้าไปร่วมในหนึ่งชีวิตของมึงเลย
คือเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ ขอแค่อย่าไปยุ่งกับพ่อกับแม่ก็พอแค่นั้นเอง ครับ
จนพอเสร็จปุ๊บของเข้าตัวเองมันขึ้นเป็นดวงค่ะพี่ อืมเป็นดวงเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเราแบบโดนพุพองหรือโดนพึ่งต่อยเป็นเป็นหลุมหลุมเป็นโดนอะไรเจาะเงี้ยคือขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น
ตอนแรกหนูไม่กล้าบอกใครเลย จนบอกแฟนว่าไม่ไหวแล้ว มันนอนไม่ได้เลย มันร้อนเหมือนคนเอาไฟแช็กเนี่ยมาลน ใช่ใช่ค่ะ มันปวดแสบปวดร้อน
แล้วหนูก็ยังจำคำที่หนูพูดก่อนที่จะลงจากบ้านย่าว่าจะไม่มาหาย่าสักพักหนึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เพราะรู้สึกมันไร้สาระมาก ครับ
คุยกับแฟนแฟนบอกว่าเธอมันไม่ใช่แล้วนะ พ่อเริ่มทักตัวหนูเองว่า ทำไมนั่งอยู่ใกล้ๆเราทั้งๆที่หนูอาบน้ำอะพี่แจ๊ค กลิ่นมันเหม็นเหมือนหนูตายอะ หายใจอะ หายใจลดกันหรือหรือแค่พูดคุยกันอะหนูก็คิดว่าพ่อแซวหรือเปล่าไม่ใช่ อ่า ครับ
พ่อบอกว่าขอบปากหนูมันขึ้นเป็นเหมือนคนปากเปื่อยอะ

บอกว่าทำไมทำไมช่วงนี้ทำไมรู้สึกไปทำอะไรมาหรือเปล่า

ทำไมปากรู้สึกว่าเนื้อปากนี่เป็นขุยอะไรอย่างนี้
แล้วลมหายใจทำไมมันเหม็นเน่าอย่างนี้

ฝันว่าถูกผีวิ่งไล่ฆ่า

เริ่มเป็นสัญญาณเตือนให้กับคนในบ้าน
ซึ่งเราเริ่มโกรธพี่สาวตัวเองอีกรอบหนึ่งที่ว่า
แค่เรื่องแค่นี้ทำไมถึงต้องกระทำตัวเราเองถึงใหญ่โตขนาดนี้
เพียงแค่คำพูดคำจาเราที่ลั่นวาจาออกไปแค่นั้นเองเหรอ

หนูเริ่มแน่นหน้าอกมันเริ่มไม่เป็นตัวเอง

ครับ ย่าขำเหมือนเดิมเคี้ยวหมากเหมือนเดิม
เขาเลยบอกว่ามึงยอมแล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้
หนูบอกว่าสิ่งที่ยอมเนี่ยคืออะไรพูดให้กระจ่างด้วย
เพราะหนูบอกแล้วนะว่าหนูจะไม่เอาอะไรกับวงตระกูล
เพราะว่าเรามองว่าเรากลัวลูกหลานเยอะอยู่แล้ว
แต่ลูกหลานที่เยอะอะพี่แจ๊คคือหนูเป็นคนเดียวที่เป็นหลานผู้หญิง

เขาก็เลยบอกว่าไม่ตระกูลเราสืบทอดมาเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย
ที่จะรับตรงนี้ไปอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าเอายังไงก็ได้หนูยื่นมือให้ย่าดู
คือย่าเขาไม่พูดอะไรเลยเขาแค่บอกว่า
ไม่มีวิชาอะไรติดตัวเลยแต่ไปไปเตือนเขาทำไม อืม
ไปทักเขาทำไมทั้งทั้งที่ตัวเราเองอะ
ใช่มองเห็นก็จริงแต่เราไม่สามารถที่จะไปแก้ของให้เขาได้
เพราะยิ่งไปทักอย่าลืมนะว่าสิ่งสิ่งนั้น
พอมันรู้ว่าเฮ้ยนี่คือเจ้ากรรมนายเวรกูเนี่ย
กูจะทำมันเนี่ยแต่มึงมาขัดมึงโดนกูแน่

ใช่หนูก็เลยไม่ไหวแล้วย่ามันคืออะไร อืม
เขาก็บอกว่าดีนะที่ตองช่วยกัน
แต่ตัวหนูเองก็ยังมองพี่สาวไม่ใช่ที่เป็นอย่างนี้
เพราะพี่ตองนะเพราะเรารู้สึกคึกขนองกับเขาที่ทำกับเขา
จริงย่าบอกว่าไม่ใช่มันผิดที่เราเองที่เราไปลั่นวาจาตั้งแต่แรก ถูก
นั่นแหละย่าก็เลยแก้ของให้หนูในวันนั้น

พอยกพานขึ้นกลับกลายเป็นพี่แจ๊คนั่นแหละคือเต็มตัวเลยโดยปริยาย
พานหมายถึงว่ารับขันเหรอ?

ใช่รับครูจากปู่อีกทีหนึ่งก็คือการสืบทอดเต็มสายเลือดเลยทีนี้

แต่วันนั้นเราจำใจ

มันเหมือนคนเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนดักแด้อะพี่
เลยยกผ่านขึ้นแต่เราไม่รู้ไงว่าการยกผ่านขึ้นนั่นคือการยอมน้อมรับว่าเราสืบทอดตรงนี้มา

หลังจากที่รับพานหมายถึงว่าแผล

ใช่ แล้วเราก็ได้ยาเขาเรียกอะไรนะ
ย่าเขาเรียกว่ายาผีบอกพ่อเท่าพ่อแก่ อืม

จนแม้กระทั่งมาหนักสุดคือมีเคสหนึ่ง
ที่เพิ่งไปเมื่อเสาร์สิบสามพฤศจิกายน อืม
เคสนี้จริงแล้วอะหนูคุยกับแฟนแล้วก็ครอบครัวว่า
หลังสิ้นปีนี้เตยจะไม่รับเคสอะไรแล้ว
แค่ภาวนาบำเพ็ญศิลป์ตัวเองแค่นั้นเอง

เราอยู่ร่วมกันโดยที่แบบจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่รู้แล้ว

วันนั้นไปนั่งอยู่บ้านรุ่นพี่
ซึ่งเราก็คุยกันปกตินี่แหละพี่

พอดีพี่มีเคสหนึ่งเตยพอช่วยได้ไหม
คือคนนี้เขาเหนื่อยมากเลยในระยะเวลา สองถึงสาม ปี
แล้วก็เหตุการณ์เขาออกข่าวด้วยนะ
แต่พี่ยังจำไม่ได้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

ตัวหนูเองปฏิเสธแล้วนะ ไม่ไป
เพราะก่อนหน้านี้มีเคสอื่นหนูก็ไม่ไป
แต่อยู่ดีปากเราพูดออกไปเองว่า
ขอเป็นเสาสิบสามก่อนพระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยวจะไป

แล้วคนที่นั่งฟังเขาก็ยังหันมามองว่า
เมื่อกี้คือจะไปเหรอ
ก็เลยบอกอะไรอะไม่รู้
เสาสิบสามก่อนพระอาทิตย์ตกดินเป็นคนพูด
หนูก็เลยบอกว่าอะหนูพูดก็คือพูด
เพราะว่าสิ่งที่พูดไปหนูรู้แล้วว่านั่นคือพี่สาวหนูที่เป็นคนพูด

ทั้งที่ไม่รู้นะพี่ว่าจะไปไหน

คือชนบุรีนะบางละมุง

ถ้าเตยไปได้พี่ก็ขอบคุณมาก
แต่ถือว่าช่วยกันหน่อยละกันเพราะว่าเขาใช้ชีวิต

อุปสรรคเยอะมากพี่แจ๊ครถสตาร์ทไม่ติด น้ำไม่ไหล
อาบน้ำทำนู่นทำนี่ก็คือติดขัดไปหมด
เริ่มหงุดหงิดแล้วเพราะตัวหนูเองมองว่า
การที่เราจะไปเคสนอกเนี่ยจะไปดูเนี่ย

เพราะตัวหนูเองหนูยังมองว่าฉันยังไม่เก่งนะ
ฉันแค่ไปช่วยแล้วไปสื่อให้เฉย
พอออกจากบ้านไปเสร็จปุ๊บประมาณห้าโมงครึ่ง

ก็คงแบบเป็นเคสทั่วไปที่แบบว่า
ที่บ้านน่าจะมีอะไรแปลกปลอมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ทั่วไปที่เราเคยเช็คเราเราเราคิดแบบนั้น
พอไปถึงก่อนที่จะถึงบ้านเขา
ก็เลยโทรไปว่าพี่คะ บ้านเลี้ยวทางไหนต่อ
คือบ้านอะหนูเพิ่งข้ามสะพานไปมันเป็นคลองใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าให้หักเลี้ยวเลยหักขวา

เท่ากับว่ามันเป็นทางสามแพ่งตรงนี้ที่ว่าเลี้ยว
พอหักขวาเสร็จปุ๊บเขาบอกเห็นพี่ไหม

หนูก็บอกอ้าวบ้านหลังนี้เหรอซึ่งอยู่ตรงหัวมุม

ซึ่งคลองก็เป็นทางสามแพ่ง

เราก็ขับไปเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอะหักเลี้ยวซ้ายอีกทีนึง ครับ
หนูก็เลยพี่บ้านพี่แปลกนะ

เท่ากับเป็นหกแพ่งเลยนะพี่อยู่ได้ยังไงอะตอนแรกหนูคิดในใจแล้ว
วางสายเสร็จปุ๊บมีรถสีขาวจอดอยู่ข้างหน้า
หนูเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่เบาะหลังคนขับ
เราก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราเห็นวิญญาณอยู่แล้วปกติ
ลงจากรถเสร็จปุ๊บหนูก็ยืนตรงหน้าบ้าน
หนูมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดานะแปลกมากเลย
แต่ว่าสิ่งที่เราคิดว่าสงสัยเขาคงจะให้เรามาดูฮวงจุ้ย
ดูบ้านดูอะไรแบบนี้แหละอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่ไงพี่แจ๊ค
มันมากกว่านั้นเยอะเลยเขาเปิดประตูเสร็จปุ๊บ
เขาก็ต้อนรับดีนะว่าสวัสดีครับอะไรอย่างนี้
หนูก็แซวเขาว่าพี่บ้านพี่นี่แปลกนะ
ข้างหลังก็สามแพร่งข้างหน้าก็สามแพร่งยั้วเยี้ยเลย
เขาบอกว่าไม่รู้สิพี่อยู่ได้แต่พี่ขอคุยด้วยหน่อยนะ
วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย หนูก็เลยเดินเข้าไป
เดินเข้าไปนะพี่แจ๊คบ้านเขาเป็นเหมือนแบบ
เป็นบ้านปูนที่เหมือนคนสมัยก่อนอะ ครับ ที่แบบว่า
แล้วก็เป็นแบบหน้าต่างแค่สั้น

บ้านสองหลังที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
หนูก็เลยถามเขาว่าบ้านหลังขวามือเนี่ยค่ะ
เขาอยู่ซ้ายบ้านอีกหลังนึงก็เป็นขวามือแต่บ้านเขาที่พักอาศัยอยู่กับแฟนเขาอะ
คือซ้ายมือหนูก็ถามเขาว่าบ้านขวามือมีใครอยู่ไหมคะ
ครับไม่มีนะไม่มีคนอยู่
ปิดตายมาสักระยะแล้วแล้วก็ส่วนมากก็จะแค่จ้างแม่บ้านหรือคนดูแลสวนเนี่ย
เข้ามาดูแลเฉยทำไมเหรอมีอะไรอะไรแบบเนี้ยครับ
หนูก็ยังไม่กล้าพูดอะไรบอกไม่มีอะไรค่ะพี่แต่รู้สึกขนลุกเหมือนกันนะ อืม
แต่บ้านพี่เนี่ยเย็นมากเย็นเหมือนในถ้ำเลยอะไรแบบเนี้ย หนูก็พยายามมองรอบ
หนูแปลกใจอีกที่หนึ่งคือมันเป็นต้นมะม่วงที่ใหญ่มากครับ
อยู่ตรงหน้าบ้านและอยู่ตรงหน้าสารพระภูมิ ซึ่งหนูก็ถามเขาว่าพี่สารพระภูมิก่อตั้งเนี่ยนานยัง
เขาบอกว่าแค่ประมาณสองเดือนเพิ่งให้พามคนเดียวเนี่ยมาตั้งเฉย
เพราะพี่รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าที่พี่จะบอกเนี่ยมันติดขัดชีวิตพี่ในเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
หนูก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรแต่ติดใจตรงต้นมะม่วงต้นเนี้ยทำไมมันถึงไม่ตัดถอนรากถอนโคนพี่แจ๊ค
มันเป็นต้นที่แบบถูกตัดไปแล้วเหลือแต่ตอ ใช่แล้วประเด็นคือตรงนั้นที่เหลือแต่ตอเนี่ย เหลือไว้ทำไมไง
เขาบอกว่าเนี่ยดูสิไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเขาเหมือนเป็นคนจีน
ลูกครึ่งอะค่ะแล้วเขาไม่ค่อยแบบว่าอินกับทางศาสนาหรือ
เขาก็ยังงงว่าเนี่ยดูสิตอนแรกก็เป็นพื้นดินปกติที่ปลูกต้นไม้
แต่นับวันนับวันตั้งแต่หลังจากที่แม่พี่เนี่ย สั่งให้คนมาตัด

แล้วอยู่ดีช่างคนนั้นก็ตัดออก
ซึ่งหนูก็ถามว่าทำไมถึงตัดเหลือแต่ต่อล่ะพี่

แต่ที่รู้ว่าอยากทราบว่าทำไมดินตรงนี้มันนูนขึ้นเป็นจอมปลวกอะพี่

ซึ่งหนูก็เลยถามว่าพี่อันนี้เขาเรียกว่าจอมปลวก

เขาบอกว่าให้หลายคนมาถอนแล้วไม่มีใครถอนได้เลย
แล้วพอถอนเสร็จปุ๊บก็เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงพูดออกมาว่าแบบอย่ามายุ่งอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยแบบว่าอ้าวมันไม่ธรรมดาแล้วสิที่เนี้ยทำไม

ยังอีกเหรอ เออ ยังค่ะยัง
หนูก็เลยบอกว่าได้ยินใช่แต่ผมอะเป็นคนที่กลัวผีมากเขาก็บอกนะว่าเขาเป็นคนที่กลัวผีมาก
ถ้าคุณยังยืนอยู่ตรงนี้คุณอย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นคุณอย่าพูดคุณเตือนผมได้
หนูก็เลยงั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นเข้าไปคุยกันที่บ้าน
ซึ่งพอเข้าไปคุยที่บ้านก็เลยถามเขาว่าพี่อะมีเรื่องอะไรคะจะให้ช่วยหรืออะไรแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนหน้านี้เขาก็เลยพูดบอกว่าผมอะเรื่องนี้มันผ่านมาสองสามปีแล้วล่ะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าสงสัยจะเป็นที่บ้านแน่นอนอะไรแบบนี้
เขาบอกว่า ผมใช้ชีวิตไม่อยู่กับที่เลย เห็นรถคันสีขาวที่จอดหน้าบ้านไหม
ซึ่งหนูก็เลยบอกเห็นค่ะรถพี่เหรอเพราะว่าตอนแรกอย่างที่หนูบอกว่าพอมาจอดเสร็จปุ๊บเราเห็นเป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่เบาะหลังคนขับอืม
เขาบอกว่านั่นแหละคือต้นเหตุของเรื่องนี้

คือปัญหาไม่ใช่ที่บ้านเลยซึ่งหนูอ้าวที่บ้านนี่คือสุดสุดแล้วนะแล้วมันคืออะไรอะตรงนั้นอะ
หนูก็เลยถามเขาว่ามันมันคืออะไรคะพี่พอดีว่า หนูอะที่มาวันนี้พี่ตองอยากจะมาช่วยพี่ก็บอกเขารู้แล้วล่ะ
เพราะว่าเขาเองอะอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่กลัวผีมาก พอรู้ว่าตองแฝดพี่จะมาจะ มาจะมาดูให้จะมาไขปริศนาให้บางอย่างที่เขาคาใจมาตลอดเนี่ยอืมอืม
นอนไม่หลับเลยพี่แจ๊คเขาบอกว่าเห็นเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องไห้ตลอดแล้วพูดคำว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
ซึ่งหนูถามว่าอะงั้นพี่เล่าได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยขับรถกำลังจะกลับบ้านบางแสนบ้านเขาอยู่ตรงห้วยกะปิอะค่ะของบางละมุง
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมันเป็นถนนแปดเลน ทางที่เขากำลังจะกลับบ้านมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ถนนสี่เลนเขาเหยียบร้อยยี่สิบ เขาบอกว่ามันเป็นใต้สะพานลอยไม่ใต้สะพานลอยใต้สะพานเหมือนเป็นสะพานทางด่วนอะ แล้วข้างใต้ไม่มีไฟ เขาบอกเขาก็เหยียบมาปกติ จนรู้แล้วเราว่าข้างหน้าเนี่ยมันมืด แต่ไฟอืม ครับ ครับ ในระยะไฟรถธรรมดาค่ะในระยะแค่

ผมเบรกแล้ว แต่ระยะทางที่ที่ที่แบบเหยียบไปแล้วอะผมเทียบท่าได้ประมาณร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตร สเกิร์ตหน้าหลุดทุกอย่างเขาบอกเขา ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ลงรถไป แล้วก็มองร่างนั้นนะคะที่อยู่กลางถนน เขาคิดแค่ว่าเขาผิดที่เครับ อืม ครับ ขามองไม่เห็นที่เขาที่เขาไปทับอะไรตรงนั้น แต่เขาก็ยังไม่บอกเพศหนูนะว่าอะไรยังไงจนหนูบอกว่าแล้วพี่รู้สึกอะไรอีกเขาก็เลยบอ กว่าในขณะที่ผมอืม อืม

ที่รู้สึกว่ามันเป็นตาบาปอยู่ในใจอะค่ะ ว่าช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เห็นตั้งแต่ยังมีศีรษะยังมีแขนจนละเอียด แบนไปกับ พื้นถนน อืม อืม โอ้โห ภาพที่น่าหดหู่เหมือนกันนะ ใช่
เขาเขาพูดไปเขาก็ไม่สบตาหนูนะ
เขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดอยู่ในใจ

เขาเขาเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วอย่างที่บอก
พอเขาเรียกตำรวจอะไรมาแล้วอย่างเงี้

ต้องการที่จะหาญาติพบญาติ
คือประเด็นคดีนี้ที่ข่าวเคยออกไปคือชนแล้วหนี
กล้องวงจรปิดตรงนั้นดันเสีย

เขารู้สึกว่าท้อโดยที่ว่าคนที่โดนเหยียบน่ะเป็นต่างด้าว

จะต้องอัญเชิญพระไปเรียกวิญญาณกลับ

จนเขาก็เลยบอกว่านั่นน่ะเอาศพไปที่ละเอียดแบบนั้นแหละ
เผาเลย โดยไม่ทำพิธีอะไรเลย เขายิ่งรู้สึกผิดอยู่ในใจตลอด
แม้กระทั่งเอารถกลับมาเขาก็ไม่เอารถไปทำพิธีเลยนะพี่แจ๊ค
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหรือจะต้องไปพรมน้ำมนต์หรืออะไรต่อ
เขาก็ใช้ชีวิตปกติแต่ตัวเขาเองไม่เห็นแต่มันกับคนข้างบ้าน
ร้านค้าที่รู้จักเขาอะ เตือนเขาตลอดแซวเขาตลอด
ทั้งทั้งที่ เขามาคนเดียวอะ ก็คือล่าสุดที่เขาบอกว่าเขาไปซื้อของ ครับ
ข้าวสารร้านของขายของชำ ครับ เราคุยเล่นกับป้าคนนี้ปกติอยู่แล้ว
แต่ป้าเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นแม่เขาสักเท่าไหร่ ป้าเขาบอกว่าเอ้า
พี่เขาชื่อโจนะคะอ้าวโจมัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ
แม่นั่งรออยู่ในรถน่ะรอนานแล้วมองตาขวางนั่นน่ะ อ่าอ่า
โจเขาก็เลยรู้สึกว่าใครอะผมไม่ได้มา มาคนเดียวอะ
มาคนเดียวพอ เสร็จไม่นู่นมองตาขวางแล้วนู่น อ่า อืม
วักมือเรียกอยู่นั่นอะอืมพอเสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่า
ไม่ใช่แล้วในใจเขาเขาหันไปมองแล้วเขาบอกว่า
อย่าอย่าทำแบบนี้กับผมเลยผมกลัวอืมจนเขาเดินไปที่รถ
พี่แจ๊คเชื่อไหมว่าเขาบอกว่าตลอดชีวิตสองปีถึงสามปีที่เขาใช้ชีวิตมา
เขาไม่เคยมองกระจกหลังเลย เขาเห็นตลอด ครับ มองทุกครั้งเห็นทุกครั้งเหรอ
เห็นผู้หญิงคนนี้ ก็คนขับก็คือก็คือเห็นอะ ก็ อ่า
คือเห็นอะอืมหนูก็เลยถามเขาว่าไม่เป็นไรอืม
เดี๋ยววันนี้เท่าที่หนูทำได้คือหนูจะลองปลดปล่อยดวงวิญญาณของเขา
แล้วลองสื่อสารกับเขาว่าเขาอะไรยังไงบ้างเพราะตอนที่เตยเห็นอะ
เห็นแค่เป็นผู้หญิงผมประมาณปะบ่าค่ะหางเป็ดหน่อยอืม
ใส่ชุดเหมือนสีขาวยาวหน่อยนิดนึง
แต่เราเรารู้แล้วว่าเป็นแบบเป็นเหมือนเสื้อกล้ามอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบผิวขาวเหลือง
เห็นแค่ข้างหลัง ก็เลยบอกอะงั้นขอทูบหน่อยเดี๋ยวขอไหว้เจ้าที่
แล้วก็ทูบหนึ่งดอกที่จะคุยกับเขาพี่เขาก็กล้ากลัวกลัวนะคะ
เขาก็ยังย้ำหนูตลอดว่าอย่าบอกเขานะว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง อืมอืม
ถึงที่รถอะพี่แจ๊คหนูไปแตะรถเขาเสร็จปุ๊บเสียงร้องไห้มาเลยนะ
ร้องแบบหนักมากแต่หนูยังไม่เห็น
หนูก็ยังภาวนาในใจว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเห็นนะอืม
ถ้าสื่อได้ก็คือสื่อ แต่เขาไม่ได้ใจดีกับหนูค่ะ ครับ
หนูหันไปคือมันเป็นความรู้สึกที่มันเราต้องหันไปอะ
มันเหมือนมีคนแอบมองเราอยู่จนที่เราอยากหันไปให้มันแบบเคลียร์ อืม
หันไปเสร็จปุ๊บมันเป็นภาพที่แบบ
เบาะหลังเบาะคนขับใช่ไหมพี่ อืม

ตาเขาอะมองเรา อืม
ที่มันเป็นเหมือนคนเหมือนคนตาฉีกที่มันแหวะออกมาแล้วอะ อ่าอ่า
แล้วขาเรารู้แค่ว่าเท้าอะตรงตะตุ่มมันไปอยู่ตรงนี้
อุ้ย มันพับขึ้นไปอยู่ข้างบน เนี่ยเหรอ นั่นน่ะคือสิ่งที่หนูเห็นใช่ใช่ใช่

เตยแตะเสร็จปุ๊บอะไหนไหนก็ไหนแล้ว
วิชาที่ย่าให้มารวมถึงปู่เวทเท้าสุวรรณด้วยแล้วกัน
หนูก็เลยเขียนตรงหน้าฝากระโปรงรถอะค่ะ
แล้วเราก็เริ่มเดินเข้าไปทางฝั่งคนขับ
ถามว่ากลัวไหมกลัวนะพี่หนูกลัวสุดขาดใจดิ้นเลยแต่ ตอนนั้นกี่โมง
ตอนนั้นสี่ทุ่มกว่า
จะห้าทุ่มแล้วค่ะ อืม

เขาไม่มองหนูเขามองหนูแบบไม่ละสายตาเลยค่ะ

มองตามมองตามที่หนูเดินมาเลยมองตาม อืม
หนูสื่อกับเขาว่าร้องทำไมชื่ออะไรอืม
เขาไม่ได้โต้ตอบกับเราเหมือนภาษาไทยพี่แจ๊คมันเป็นภาษามอนพม่าค่ะ
ที่ที่ที่โต้ตอบเรามาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องอืม
หนูก็เลยใจดีสู้เสือนะหนูก็เดินเข้าไปมอง
มันยิ่งชัดมากกว่าเดิมโดยที่แบบเป็นร่างผู้หญิงคนนึงที่ อืม
มันเละมากอะพี่แจ๊คนั่งอยู่ตรงฝั่งหลังเบาะคนขับ
ขาเนี่ยคือชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง ครับ
แต่อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันพาดมาแปะตรงเนี้ย อืม
ซึ่งเราเห็นหมดเลยว่าขากันไกลหรืออะไรมันห้อยมันเหมือนมันเหมือนหนังผีในในไทยเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเรามองว่านี่มันคือชีวิตจริงที่กำลังจะเจอเหรอวะเนี่ย ครับ
จนพอเราปลดปล่อยดวงวิญญาณนะคะพูดกับเขาแล้ว
พี่ผู้ชายคนนั้นเขาพูดขึ้นมาว่าผมรู้นะ

แล้วหนูก็เลยพูดกับเขาว่าพี่แต่มันมีบางอย่างนะ
ถามอะไรหน่อยสิในระหว่างที่พี่ขับไปชนเขาเนี่ย

เพราะเขาบอกว่าของเขาอยู่ข้างใต้เนี้ยอืม

พี่เขาบอกว่าใช่ พอเอารถที่ไปชนะสูตรอะ
เศษเนื้ออวัยวะเขาอะค่ะติดตรงบังโคลนรถฝั่งคนขับ อ่า
นั่นแหละแล้วเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกวันนี้
มันที่มันจางไปบ้างหรือเปล่ามันหายไปบ้างหรือเปล่า

ตอนที่เขาเอาโอ้โหเอาศพไปเผา

ชิ้นเนื้อเนี่ย ใช่ใช่ที่ที่ที่ตำรวจเขายัง

ที่ยังต้องแบบเช็คนู่นเช็คนี่

แต่เพิ่งมาเห็นเป็นเศษเนื้อคนเศษเสื้อผ้าที่ยังติดตรงบังโคนรถ
ล้อรถทางฝั่ง คนขับอะค่ะที่น่าตกใจคือ
พี่เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหลุดออกไปบ้างแล้วหรือยัง ใช่ใช่ใช่

เขาเขาไม่รู้แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยโอ้โห
เขาทำอะไรไม่ถูกเขาแบบแทบจะไม่อยากจะแตะประตูทางฝั่งนั้นหรือ
ครับ จะขับรถคันนี้แต่ด้วยความที่การดำเนินชีวิตของเขาต้องทำมาหากินหรือทำงานอะ
ต้องใช้ยานพาหนะอันเนี้ยทำไปด้วยอะอืม
มันก็เลยต้องทำตรงนี้ไปด้วยแล้วต้องใช้ชีวิตโดยการที่ปิดกระจก
บางครั้งก็ปิดกระจกฝั่งคนขับนะพี่แจ๊คใช้วิธีมองหันหลังแบบมองรถไอ้นี่เอา
พอเขามองว่าพอมีกระจกตรงเนี้ยเขารู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มองเขาอยู่ กระจกข้างหลังเหมือนกันรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มองเขาอยู่
เขาเลยเลือกที่จะพับกระจกด้านข้างคนขับและตรงเนี้ยไม่มอง ครับ

เตยบอกเขาว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพี่ไปทำบุญบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้เขานะ
รู้ชื่อเขาไหมเขาบอกว่าไม่อืม
ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรทั้งนั้นรู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นพม่าชื่อต่างด้าวเป็นต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
หนูบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูพยายามที่จะสื่อให้ อืม
หลังจากนั้นเราไม่ได้คุยกันนะคะ เดินเข้าบ้านไปต่อ ผู้หญิงคนนี้ก็ยังเดินตามเรามาอยู่แต่อยู่แค่หน้าบ้าน เพราะ อืม
มือนกับว่าบ้านเขาเจ้าที่ก็ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแหละซึ่งหนูก็เลยคุยกับเขาว่าพี่พี่ดวงแข็งนะ เพราะสิ่งที่พี่อยู่นะตอนเนี้ยทั้งข้างนอกทั้งในบ้านเนี่ยสุดๆแล้วหนูเห็นเป็น
ผู้ชายคนแก่ที่อยู่บ้านหลังขวามือเขาบอกว่าอ๋อนั่นตาผมเสียไปแล้วเป็นมะเร็งตายอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ชั้นล่างอะค่ะตายอยู่ข้างล่างบ้านบ้านหลังเนี้ยแหละคุณเห็นเหรอหนูบอกหนูเห็น บอกนั่นแหละเหมือน
หนึ่งว่าผมเองก็เหมือนจะอยู่กับวิญญาณเยอะนะแต่แค่ผมไม่เห็นเท่านั้นเอง
เขาพูดชิลมากเลยพี่แจ๊คทั้งทั้งที่เขาเองก็เป็น
คนที่กลัวผีนะครับแต่ตัวเราเองอะคือเห็นแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเป็น
หนูอะหนูอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ จนหนูถามรุ่นพี่อีกคนว่าคืน อืม
เราจะนอนนี่เหรอเขาบอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หนูโล่งอกเลยนะพี่แจ๊คว่าเอออย่านอนเลย
เพราะว่าหันไปเสร็จปุ๊บอะมันยั้วเยี้ยมากเลยพี่เพราะมันเป็น
ทางหกแพร่งใช่ไหมคะมันเป็นมันเป็นเขาว่ากันว่า
ทางหกแพร่งหรือทางสามแพร่งเนี่ยมันจะเป็นที่ที่จุติวิญญาณพวกเ
ร่อนสัมภเวสีผีใต้โหงอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมากเพราะมันไม่มีที่ไป
หลังจากออกมาตรงนั้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็ยังคาใจกับหนูนะว่าแล้วศพ
อะไรยังไงบ้างชีวิตที่เขาจะต้องอยู่อย่างเงี้เป็นยังไงบ้างเขาบอก
จริงเขาไม่ได้อยากทำร้ายคุณหรอกเพียงแต่เขาไปไหนไม่ได้
นั้นเองแล้วคุณก็สื่อกับเขาไม่ได้เพราะคุณไม่ผิดอยู่แล้วคุณไม่ได้ชนเขาตั้งแต่

มาก เขาก็เลยบอกว่าแล้วเขาไปบอกยังตราบใดที่พี่ทำบุญ
สกุลเป็นบางสกุลตายให้เขาไปอะค่ะ อืมพี่เขาก็ถึง
จะไปผุดไปเกิดครับในขณะที่เราคุยกับเขาเสร็จหนูเวียนหัวทั้งวันเลย
พี่พี่แจ๊ควันนั้นอะเราก็เลยคุยคุยกับตองว่าตองฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อย
แล้วนะฉันจะไม่มากับเคสนี้อะไรแบบนี้
แล้วนะ ก็เงียบไม่ได้อะไรจนกลับมาที่กรุงเทพ หนูเริ่ม ครับ
คุยกับเขาว่าพี่พี่ไปทำหรือยังเพราะตัวหนูเองอะก็
จะนั่งชาญแล้วก็อุทิศบุญให้กับเขานะ ในตอน
ที่นั่งชาญบำเพ็ญศีลไปสามชั่วโมงอะค่ะ เป็นภาพเดิม
ที่พี่ผู้ชายเนี่ยเราเห็นภาพทุกอย่างเลยว่าเขาเนี่ยขับรถ

ว่าพี่เชื่อว่าตอนที่พี่ทับเขาอะเขายังไม่ตายหรอก เขามาตายสามสี่
หลังแน่นอนเพราะว่าที่เขาทับอะมือเขายังแบบดีดอย่างนี้เลยนะพี่เหมือนครึ่ง
ล่างคือเขาไปไหนไม่ได้แล้วไงมันแบนไปแล้วอะ หนูก็เลย
ลองสื่อกับเขาสิ่งที่มันเห็นน่ะคือมันเป็นผู้หญิงที่เราเห็นที่นั่งอยู่
หลังรถครับภาพที่เราเห็นนะพี่ร้องไห้เขาบอกอยากกลับบ้านเราถามว่าเชื่อ
อะไรเขาบอกว่าชื่อยานิ เป็นภาษาพม่ายานิภาษาพม่า ชื่อ
ยานิใช่ไหมถ้าเกิดชื่อยานี้อะตัวเราเองจะอุทิศบุญไปให้คุณรวม
ถึงจะบอกคุณโจด้วยว่าให้อุทิศบุญไปให้คุณ ตอนเช้าตื่นมา
หนูกะว่าประมาณสิบเอ็ดโมงอะกะจะบอกเขาเพราะยังไงเขา
ไปก่อนฉันเพลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทันเขาไปทำแล้วหนูก็เลยแบบ
ว่าแล้วพี่ไม่รู้ชื่ออะพี่ไม่รอเตยก่อนเหรอเขาถามหนูว่าแล้วที่เตย
ลองนั่งยานอะชื่ออะไรครับเขาคนนั้นนะหนูบอกว่าชื่อ
ยานิดเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย เขาว่าเขียนใส่กระดาษไปว่าชื่อ
แต่ไม่ได้เขียนว่ายานิด ใช่หนูก็เลยถามเขาว่า อะไรเป็นดนจิตโดนใจ
รู้ได้ยังไงอะทำไมพี่ถึงอยากเอาชื่อนี้ไม่รู้สิพี่จับปากกาเสร็จ
ก่อนที่จะเขียนให้หลวงพ่อเขาเผากระดาษอะ พี่เขียนไปเลยว่านิด อ่า
ยานิดก็คือเป็นนอนหนูสละอิอะค่ะดอเด็กแล้วก็ทหารแล้วก็มีการันเป็นเป็น
จุดจุดแบบภาษาพม่า ใช่เหรอพี่บอกใช่ เขาก็ยืน
กับหนูมานะว่าใช่เขาเพิ่งทำเลยเนี่ยเพิ่งเสร็จเลย อืม
หนูก็เลยบอกใช่แล้วล่ะเพราะเขามาบอกหนูว่าเขาชื่อยานิดเขาบอกว่าเฮ้ย
มันเป็นไปได้จริงเหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราแตะรถเขาอะค่ะหนูก็เคยพูดกับเขาว่า พี่อะคิด
เรื่องเงินใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดพี่ปล่อยดวงวิญญาณเขาหรืออะไรเขาเนี่ยป้ายทะเบียน
อะพี่ลองเอาไปสิเขาว่าขำนะพี่แจ๊คคือเขามองว่า
มันจะใช่เหรออันเนี้ยมันดูตลก แต่หนูซื้อ หนึ่งหกสามเก้าซึ่งมันถูกออกจ
ถูกด้วย ใช่ เออ เนี่ยแหละและคือเรื่องเนี้ย ทุกวันเนี้ย เขาเองยังรู้สึกผิด
อยู่ในใจตลอดอืมแล้วมันยิ่งชัดขึ้นเรื่อยโดยที่เขาบอกว่า
หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วเนี่ย เหมือนเขาเห็นอ่าลาก
ร่างผู้หญิงคนนี้ลักษณะที่หนูเคยบอกเขาอะ ในความฝันเขานะคะเหมือนมา
ยืนอยู่หน้าบ้าน แล้วเหมือนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไป เป็นแบบโปร่งแสงอะไรแบบเนี้ย ครับ อืม
ขอบคุณ ประมาณนั้น เพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดนั้นมันคือภาษาอะไรหรือ
อะไรยังไงอะเขาก็เลยกลายเป็นว่าเชื่อว่า สิ่ง
แสดงว่าวิญญาณบางอย่างเนี่ยต้องการที่จะบอกอะไร
จริงหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกผิดมาตลอดเนี่ยเขาเองเหมือน
น่าจะรู้นะว่าเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ที่จะอาฆาตหรือ
แบบกระทำอะไรเขาแบบเนี้ยครับพี่โจก็เลยกลายเป็นคนเชื่อ
อะไรแบบนั้นไปโดยปริยายเพราะว่าเหมือนตัวเองเราประสบพบเจอตรงนี้มา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมาถึงกระทั่งพี่น้องแฝดหนูกับพี่ตองแล้วเวอร์ชั่นต่อไปก็คือ
เราจบเคสนี้เสร็จปุ๊บ หนูคุยกับตองว่าเราเหนื่อยแล้ว
นะ เราขอสิ้นปีเนี้ยหกสี่เนี่ย เราจะไม่เช็คดูดวงกับใครแล้ว
ซึ่งพี่ตองบอกว่าไม่ได้ คุณได้รับมาเต็มหมดแล้วก็คือ
ย้อนกลับไปที่หนูได้ขึ้นพานให้กับปู่ฟ้าสะอื้นนะคะ
หมดแล้ว ใช่ก็คือต้นตระกูลหนูก็คือจะเป็นปู่เจ้าฟ้าสะอื้นที่อยู่
หลวงพระบางค่ะที่เขาสืบทอดรุ่นมานั่นแหละคือหนูรับมาแล้ว หนูก็เลย
พูดกับตองว่าแล้วทุกวันนี้สิ่งที่ตองต้องการอีกคืออะไร เพราะว่าเตยเหนื่อยม
หลังจากนั้นเราไม่ได้คุยกันนะคะเดินเข้าบ้านอืม
เลยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เขาไม่สนพ่อแม่
แล้ว คราวนี้เขาส่วนตัวหนู เขาบอกเลยว่ามีคำพูดมีคำพูดหนึ่งที่
มึงติดกับกูไว้อยู่ หนูก็ยังรู้ตัวเองแหละว่ามัน
มีคำพูดที่เราพูดกับเขาเยอะเหมือนกันแต่ที่เน้นๆเลยคือ
หนึ่งเลยหนูเคยย้ำเขาตลอดว่าเตยจะทำให้ตองมีตัวตนในชีวิตของเตย
ได้ แล้วพอเสร็จปุ๊บหนูก็เลยทวนคำพูดกับเขานั้นเขาบอกว่า นั่นแหละ ถึงอืม
เวลายังหนูถามว่าถึงเวลาอะไร หนูก็เลยเปลี่ยนประเด็นพี่แจ๊คกลับว่าเนี่ย
จะปีหกห้าแล้ว วันเกิดตองปีนี้อยากได้อะไร
ถามว่าขอบคุณเขาเหมือนกันนะที่ในระยะเวลาหกเดือน
ตั้งแต่กรกฎามาเนี่ยทำให้เตยแบบว่าเรียนรู้อะไรหลายอย่างจนแม้
กระทั่งบางสิ่งบางอย่างที่เตยหนีมาตลอดเนี่ย เราก็กลายเป็น
หลวมตัวแล้วรับมาโดยแบบโดยปริยาย แล้วก็พูดกับเขาแบบพี่ ครับ
น้องอะค่ะ เขาบอกว่าปีใหม่อะไม่ขออะไร ขอแค่อย่างเดียว กูขอเป็น
ครึ่งชีวิตของในตัวมึงได้ไหม นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการมาต
ตลอด ใช่ คำพูดของเขาอะต้องการให้เขาอะเข้ามาอยู่ในตัว
ของเตยครึ่งหนึ่งได้ไหมมันก็คือการสวมเข้ามาอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
เราบอกเขาตลอดว่าแล้วทุกวันนี้ คุณก็อยู่กับเราตลอดนะโดยการแฝงเราตลอดในบาง
ครั้งไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาต้องการมากกว่า
นั้น มากกว่าการแฝงมากกว่าการมาเป็นแค่บางครั้งบางคราว ใช่ ใช่ค่ะคือ
การอยู่โดยแบบ หมดสิ้นลมหายใจไปเลย ครึ่งหนึ่งก็คือเตยครึ่งหนึ่งตองครึ่งหนึ่ง แต่ใน อืม
ร่างเดียวกัน เตยยังไม่ให้คำตอบเขา จนถึงตอนนี้ เขา เขาจะขอครึ่งหนึ่ง
ยังไม่ให้คำตอบเขาในตอนนี้หมายถึงว่ารอเวลาที่จะตอบหรือ
ยังไม่แน่ใจหรือ ถ้าพูดไปเขาได้ยินหรือ เอาตรงตรง
ล่าล่ะต้องถามก่อน ก็คืออย่างวันนี้ที่มาค่ะ ก่อน อืม
มีช่วงก่อนอันนี้ที่พี่วิวีโทรมาว่าเออเตยแบบนี้
นะจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใช่คำตอบที่บอกไปค่ะ อืม นั่นคือ
พี่ตองแน่นอนอืมเราก็เลยตัดสินใจมาวันนี้พอมาวันนี้เสร็จ
ปุ๊บเอาโอเคเราเล่าเรื่องตรงนี้ที่หนูอยากอัปเดตอยู่แล้ว
แหละอืมก่อนที่จะมาก่อนหน้านี้เราก็ได้จุดทูปแล้วอันเชิญเขามานั่นแหละ
ว่า สิ่งที่คุณอยากต้องการอะ คุณไปด้วยกันสิ แล้วคุณก็มาเล่าด้วยกันสิ อืม ก็
ง่ายคือในขณะที่พี่แจ๊คคุยกับหนูอะจริง ๆ แล้วอะก็คือตองเป็น
เล่าเรื่องราวของเขาตลอดเลยอืมแค่นั้นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวของตองอะ เขาต้องการค
ตอบจากเราไง เออมันอยู่ที่ ก็คืออยากอยู่กับหนูนั่นแหละ
เรื่องพวกนี้นะจะบอกว่ายังไงเป็นเรื่องของพี่น้องคุยกันอะ
เราจะให้ตองเขาอยู่ได้ได้มากน้อยขนาดไหนทั้งหมดเลยมันอยู่ขึ้น
กับการตัดสินใจของเราเหรอ คือตองอะถ้าหนูได้เอ่ยไปว่า ให้หรือ นั่นแหละอะไรประมาณ เนี้ย นั่นคือ อ่า อ่า อ่า
การอยู่โดยสิ้นลมหายใจไปเลยก็คือหนูตายก็คือ แล้วมันดี
หรือไม่ดีต้องถามก่อน ถ้ามองในมุมจริง ๆ แล้วมันไม่ดีค่ะ อืมเพราะว่าตัวหนู
จะอายุสั้น อืม หลายหลายอย่างมากมากเราหนูจนหนูเคยคิด
นะพี่แจ๊คว่าในขณะที่เราอยากให้พี่สาวเราเข้ามาอยู่เต็ม
ตัวของเราเนี่ย อืม ตอนนี้หนูยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ อืม สามสิบหนูอาจจะ
จบวาระกรรมของตัวหนูเองก็ได้ หนูคิดแบบนั้นนะเพราะหนู เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มองว่า ตองเป็นวิญญาณที่ อาฆาตเพราะรวมถึงก่อนหน้านี้รวม
ถึงทั้งน้องบุปการี ไม่ว่าตัวเองจะบำเพ็ญ
อะไรมาก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งเขายังมีความ
ที่ต้องการของเขาอยู่ตลอด อืม แล้วเตยจะแก้ปัญหาเรื่อง
ยังไงอะพี่ไม่รู้พี่ถามด้วยความไม่รู้เลยเนี่ยมันเป็นเรื่อง
ของคนในครอบครัว เรื่องของพี่น้องคุยกันอะ ถ้าถาม
ตัวจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงวะ หนูไม่มีคำตอบให้ตัวเองเลยอืม
รู้แค่ว่าตื่นมาแล้วมีลมหายใจแล้วเห็นเขาก็คือ
นั่นแหละก็คือมีชีวิตต่อไปอีกในทุกๆวันแค่นั้นเองเพราะหนู
มองว่า หนูหนีพี่ตองไม่ได้อะ อืม เพราะเอ่อหนูไม่เคยดูกับย่านะพี่พี่
เพราะเรารู้คำตอบอยู่แล้วว่าถ้าย่าต้องพูดอะไรกับเรา หนูพย
ยายามไปหาคำตอบ กับหมอดูนี่แหละหลายหลายท่านที่เขาบอกว่าเก่งเก่งเก่ง
ซึ่งหลายท่านพูดมาคำเดียวเลยว่า พี่สาวคุณไม่ปล่อย แล้วเขาไม่ให้คุณหนีไป อืม
ไหนด้วย คำว่าหนีไม่พ้นเนี่ยผมผมมองตีความได้
หลายอย่างอย่างที่เตยพูดก็ก็มีส่วน ค่ะแต่อีกนัยยะหนึ่งคำ
ว่าหนีไม่พ้นอะ เตยบอกอยู่เสมอว่า ตระกูลหรือว่าครอบครัวของเตยอะ รับ เหมือน
รับครู รับ ขันต่อกันมา แล้วเตยปฏิเสธมาตลอด จนถึงวันหนึ่งเห็นใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เตยอะต้องไปรับมา มันหนีไม่พ้นอะ เพราะฉะนั้นก ใช่ ใช่ค่ะ
เรากำลังจะพูดถึงประเด็นนี้หรือเปล่าว่า
จริงแล้ว มนุษย์เราหรือว่าคนเราทุกคน มีกรรมเป็นของตัวเอง ไม่สามารถที่ ใช่
หนีกรรมของตัวเองพ้นเหมือนที่ยายพูด หนีไม่พ้นหรอก นั่นเตยก ใช่ค่ะ ใช่เลย
กำลังจะบอกว่าเนี่ยส่วนหนึ่งที่เตยกำลังเผชิญอยู่ มันคือ ใช่
นั่นแหละ หนูก็พูดกับตัวเองตลอดว่าไหนจะพี่สาว
ไหนจะตรงนี้เข้ามาอีก แล้วคือมันเหมือนหนู อืม
จุดเป็นจุดศูนย์กลางไปแล้วอะพี่แจ๊คโดยที่แบบว่าหนูพูดกับเริ่มพูดกับครอบครัวนะบาง
ครั้งที่แบบว่าเราเริ่มไม่มีชีวิตอิสระเป็นของตัวเองก่อนหน้านี้เราก็อยู่แล้ว
กับพี่ตองเนี่ยพอเรารับตรงนี้เข้ามาโดยเต็มตัวเลยเนี่ยมันคูณสองมากกว่าเดิม
จนทุกวันนี้มันหนีไปไหนไม่ได้เลยจริงมันต้องทำตรงนี้ต่อไปเรื่อย
เพียงแต่ยังแค่ค้างคากับพี่ตองเฉยว่าคำตอบนั้น
จะให้เขาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง กรรมมันเกิดขึ้น
ขึ้นจากการกระทำการกระทำบางอย่างมันถูกกระทำ
ลงไปแล้วอะมันก็คือ มันก็คือผลของกรรมสิ่งสิ่งเนี้ยที่ที่เตยกำ
ลังจะเผชิญเนี่ยมันก็คือการกระทำอย่างหนึ่งที่เตยจะปฏิเสธหรือ
จะอนุญาต พูดยากว่ะ ใช่ หนูยังไม่มีคำตอบเลยนะ
จนจนจนตอนนี้ก็ยังไม่มี อืม ผมว่า ไม่รู้จะจะจะจะแก้ปัญหาเรื่อง
นี้จะจะช่วยเรื่องนี้จะให้คำปรึกษาอะไรยังไงทั้งหมดเลย
ผมว่าถ้าเราคิดกันตรงง่ายนะอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้
แหละ ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตองก็มีกรรมของเขา เตยก็มี
กรรมของเตย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ จบลงแบบง่ายๆคือ
แต่ละคนก้มหน้า รับกรรมของตัวเอง ซึ่งไม่รู้ว่ากรรมนั้นเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบ
ไหนด้วยนะ เตยจะเป็นยังไงเตยจะปฏิเสธเตยจะยอมรับ มันอยู่ที่ ใช่ค่ะ
ตัวของเตย แต่ทั้งหมดเลยอะ คุยกันสองคน คุยกันสองคนเข้าใจป่ะเข้า
ใจความหมายพี่ใช่ไหมว่าคือทั้งหมดเลยมันมันคือ
เรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังได้ แต่เวลาตัดสินใจบางสิ่ง ค่ะ
บางอย่างมันต้องคุยกันสองคนก่อน พี่น้องคุยกัน ตัดสินใจกัน เคลียร์กัน จะเอายังไง
หรือจะพบกันครึ่งทางมันมีวิธีการแบบไหนบ้างอะ
ที่จะพบกันครึ่งทางอันนี้พี่ก็ไม่รู้เพราะว่าลึก
แล้วอะ พี่ก็ไม่เคย มีพี่น้องเป็นวิญญาณเหมือน
ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ไม่รู้ไง เออนะแต่ถ้าตัวของเตยเขาอยากจะมาพูด
อยากจะมาระบายอยากจะมาให้ทุกคนได้รับรู้ซึ่งวันนี้ถ้า เตยบอก
ว่าตองเขาเป็นคนเล่าเองทั้งหมดเท่าที่พี่
ฟังมาเขาลดความเกรี้ยวกราดลงไปเยอะเลยนะ เขา ใช่ค่ะ
อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยที่ที่เขาต้องทำเขา
ต้องเจอเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เตย ไปขัดดวงคนอื่น
ไปแก้ดวงให้คนอื่นมันก็คือผลจากการกระทำมันก็คือกรรมใช่
ที่มันจะเกิดขึ้นกรรมเหล่านั้นที่คนเหล่านั้นเขาต้องรับอะ มันจะตีกลับมา ใช่
หาทั้งเตยแล้วก็ตอง ซึ่งทั้งคู่รู้อยู่แล้วว่าถ้าทำแบบนี้ ใช่ค่ะ นั่นแหละ
มันจะต้องกลับมา ใช่นั่นแหละหนูก็ยังนั่นแหละถามว่าโมโหพี่สาวตัวเอง
โหนะว่าไม่รู้จะทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่เขาเลือกที่จะทำ เขาอาจจะมีเหตุ
ผลบางอย่างมั้ง ไม่รู้สิ น่าจะเป็นคำพูดหนูแหละที่
ว่าอยากให้เขามีตัวตน อืมนี่ไงการพิสูจน์ตัว
ตนของเขา หรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณผู้ชมฮะทั้งหมดเลยอะผมว่าคุณผู้ ใช่
ชมต้องใช้ ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณเรื่องเหล่านี้ ผมว่าวันหนึ่ง
ทั้งคู่จะมีคำตอบให้กับตัวเองว่ามันจะลงเอยแบบไหน
หนูพูดว่ามีใช่ป่ะ โอเค มี อืมเห็นป่ะต้องมีคำตอบให้กับตัวเอง
ทั้งคู่อาจจะตกลงกันด้วยดีก็ได้นะถ้าถึงวันนั้น
หลังจากนั้นเราไม่ได้คุยกันนะคะเดินเข้าบ้านอืม
สิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งหมดเลยเราได้ยินได้
ฟังเรารับฟังแล้วเรารู้แล้วว่าเฮ้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงหรือ
บางทีการที่เราไปช่วยคนมันอาจจะมีสิ่งดีกลับมาหา

รู้จักพี่ตองเยอะนะพี่แจ๊คหลังจากที่ตั้งแต่ที่เล่าแฝดพี่ไป
สี่ปีอะไรอย่างเงี้ค่ะบางคนก็ยังติดตามเข้ามาจนพอเริ่ม
พี่ตองรับอะไรแบบเนี้ยเขาก็พยายามเข้ามาเช็คดูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งบางคนเขาก็พอประสบความสำเร็จในบางสิ่งที่
เราได้ชี้แนะให้กับเขาเขาก็ได้อุทิศบุญให้กับพี่ตองเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเคสเมื่อกี้ที่ที่เตยเล่ามาอย่างเช่นรถคันนั้นอย่าลืม
ว่าทั้งคู่ไปช่วยทำบุญปลดปล่อยวิญญาณเขานะนั่นคือการทำบุญอย่างหนึ่ง ถูกไหม ค่ะ
มันอาจจะมีเรื่องดีกลับมาก็ได้มันไม่ใช่เรื่อง
ร้ายเสมอไป เป็นกำลังใจให้นะ ทั้งคู่เลยนะ โอเค ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
มากไม่รู้ผมคุยอยู่กับใครนะคุณผู้ชมนะเอาละฮะนั่นคือ
เรื่องราวของน้องเตยมาอัปเดตนะครับกับสถานการณ์ต่างที่เกิด
ขึ้นกับตัวเขานะคุณผู้ชมก็ต้องอย่างที่บอกฮะใช้ดุลยพินิจ
แล้วก็วิจารณญาณของตัวเองเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อความรู้สึกส่วน
บุคคลจริงๆครับและอย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเรื่องหลอนๆแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวครับส่งเรื่อง
ราวของคุณมาที่อีเมลในรายการของเราที่ ghost station
ดอทไทยรัฐ แอท จีเมล ดอท คอม ทางทีมงานของเรารอเรื่อง
ราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับและวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงครับเราจะกลับมาล้อม
วงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่อง
ผีทางโซเชียลกับสถานีผีดุของเราเหมือนเดิมอย่าลืม
Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel ไทยรัฐ
ทางยูทูปของเราไว้ด้วยนะครับคืนนี้พวกเราทีมงานสถานีผี

อย่าลบหลู่กลับมาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดี
ราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับตองแห่ ขอบคุณค่ะค่ะ ในฐานะที่พี่พี่แจ็คฟังเรื่องของแฝดพี่มาตั้งแต่ ต้นอะ จนถึงตอนเนี้ย อยากให้พี่แจ็คพูดกับพี่ตองหน่อยดิ อืม อืมมันพูดไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือ
เราฟังมาเราไม่ได้รู้ลึกทั้งหมดเกิดไปพูดแล้วเราไม่ได้เป็น
คนตัดสินเขาอะแต่อยากจะบอกเขาว่าเชื่อเถอะมีคนอื่นบอกเขาอยู่แล้ว
มันถ้าปล่อยวางอันไหนได้ก็ปล่อยวาง ถูกป่ะ ถ้าปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางแต่
ทุกคนมีความรู้สึกเราไม่ได้พูดถึงวิญญาณนะทุกคนมีความรู้สึกว่า
ฉันกำลังทำในสิ่งที่ฉันคิดว่าฉันถูก
ฉันกำลังทำในสิ่งที่เนี่ยมันคือสิ่งที่คิดว่าใช่
เพราะแกเคยรับปากแกเคยพูดอะไรกับฉันไว้
บางคนอาจจะยึดถือเรื่องนี้เป็นสำคัญ
แต่ถ้าแต่ถ้ามันมันสามารถที่จะ ผ่อน แบ่งเบาได้
ก็ลองหาที่มันเป็นครึ่งทาง
ลองคุยกันก็ได้ว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยน้องจะยอมให้พี่เข้ามาอยู่ในนี้ครึ่งหนึ่ง
แล้วน้องจะต้องอายุสั้นลง พี่โอเคจริงเหรอ?
แล้วถ้าน้องอายุสั้นลงอะแล้วมันยังไงต่ออะ
ทั้งคู่จะไปไหนอะถูกไหมพี่ตองจะไปอยู่ตรงไหนอะ
แต่ถ้าทั้งคู่ตกลงกันได้ว่าก็อยู่กันไปแบบนี้แหละ
ก็อนุญาตให้อยู่กันแบบไปจนชีวิตจะหาไหม้ก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละคือคำที่เขาพูดกับหนูตลอด
แต่พี่ตองก็มาเหมือนเดิม เข้ามาบ้าง มาคุยกับน้องบ้าง มาแฝงบ้าง
แต่ไม่ต้องมาอยู่อย่างนี้ไปตลอด
เพราะความเชื่อของน้องก็คือถ้าพี่ตองมาอยู่แบบนั้น

ตองอยากให้น้องเป็นอย่างนั้นเหรอ?
แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอะสมมุติพี่ตองเข้ามาอยู่ครึ่งหนึ่ง
แล้วเหมือนกับเตยบอกว่าตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดวันหนึ่งสามสิบ
เตยเป็นอะไรขึ้นมาพี่ตองจะไปอยู่ที่ไหน
เตยจะไปอยู่ที่ไหนหรือทั้งคู่โอเคตกลงจับมือกัน

ถูกไหม มันยังมีอะไรหลายอย่างที่มันต้องต้องต้องคิดอีกเยอะอะ
เออลองดูลองหากึ่งกลางของกันแล้วกันดู

ตองใช่ไหม หรือเตย
คือในขณะที่พี่พี่แจ๊คพูดอะตัวหนูเองอย่างที่หนูเคยบอกว่า
เราก็พยายามควบคุมเรื่อยแหละเพราะเขาจะแบบ
ตอบโต้แรงมากในบางอย่างแต่เราก็พยายามควบคุมว่าว่า
เข้าใจแหละก็ถึงบอกว่าเราบางทีเราก็ไม่อยากออกความคิดเห็นอะไรเยอะ
เพราะว่าหนึ่งคือเราก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
เราอาจจะพูดผิดหูเขาก็ได้อะไรอย่างนี้

ฉันทำในสิ่งที่ ที่ถูกต้องอะ
ก็แกเป็นคนสัญญาฉันไว้เองอะแกต้องรักษาสัญญาสิวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมองถึงผลหลาย ใช่
ถ้าอยู่แบบนี้ที่ไม่ใช่การแฝงน้องหรือสลับสลับไปมา
แล้วมันก็โอเคน้องก็โอเค
น้องก็โอเค แล้วก็ไปช่วยคนหรือ

ว่าว่าตองมี ไม่ฉันจะอยู่ไปจนตายแหละ

ก็ลองดูทั้งหมดเลยมันอยู่ที่การตัดสินใจของทั้งคู่

เหมือนเป็นโมเมนต์ที่เหมือนอย่างพี่แจ๊คให้คำแนะนำ
หรือคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่เวลาเราไปปรึกษา

เขามีโมเมนต์ที่ไม่อยากฟังไม่เอาแล้วไม่ฟัง

คือเขาต้องการคำตอบที่ตรงใจเขามากกว่า
แล้วแล้วถ้าแบบไม่ตรงใจเขาจะ
มันเถียงขึ้นมาให้เราแบบรู้สึกว่าเราได้ยินอยู่
ใช่ก็คือในขณะที่อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้อะค่ะ
ซึ่งเรารู้แล้วว่าเราเราไม่ใช่เราแล้ว

ก็คือจากที่พี่แจ๊คกำลังพูดเนี่ย

โดยการที่บางคำที่เขาได้พูดออกมาเนี่ย

ที่เขาได้ตอบพี่แจ๊คไปอย่างเมื่อกี้
ก็อย่างที่บอกก็อยู่ได้อยู่ไป
แต่ก็ต้องอยู่กันแบบอยู่ให้เป็น

ดีวันนี้ไม่ร้องไห้ก็ดีแล้ว
ถ้ายังรับชมไม่จุใจ สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้ทั้ง
หลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ